คุณผู้ชมครับช่วงนี้หลายคนเดินทางไปพักผ่อนใช่ไหมครับ
หนึ่งในจุดหมายปลายทางนึกถึงทะเลนะฮะ
บรรยากาศแบบนี้ทะเลที่พัทยาเอยทะเลชนบุรีบางแสนหลายแห่งครับ

หลายคนก็ล้อมวงกินอาหารฉลองปีใหม่กัน
แต่มันมีวงหนึ่งเสียงดังมากเลยคุณขวัญคุณผู้ชม
คนก็แบบเฉง้อคอดูทำไมวงนี้คนก็เยอะแล้วเสียงดัง

ไม่ได้ตั้งนึกว่าตั้งตั้งวงกินส้มตำ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จกส้มตำด้วยฮะ
ไม่ใช่แบบว่าเล่นเกมอะไรต่างด้วยครับ

เนี่ยฮะชายหาดจอมเทียนที่หนองปลือบางละมุงชนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่พอทราบปั๊บก็เลยพากันไปครับ
แล้วล้อมวงแล้วมีคนถ่ายคลิปเป็นหลักฐานด้วย

ถึงนี่พอไปถึงเสร็จปั๊บเอ้าหายไปไหนอะ
เจ้าหน้าที่บอกเอ้าเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ยังล้อมวงใหญ่เลยนี่นะ

นั่นครับวิ่งหนีกันไปคนละทางสองทางครับ
แต่มีบางคนฮะหนีขึ้นฝั่งไม่ทัน

แล้วเขาลงไปทำทีทำท่าเล่นทะเลอยู่

เป็นไงวันนี้อากาศเย็นหรือเปล่าครับเนี่ยมาหาใครเอ่ย

แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เนียนหรือเปล่าคุณ

ตำรวจก็เลยบอกว่าเออถ้าจะเล่นทะเลแล้วเปียกแค่ครึ่งเดียว
มีผ้าอุปกรณ์ต่างอยู่ในมือแบบนั้น

เฮ้ยถ้าขึ้นฝั่งเนี่ยมันไม่กี่ก้าวก็ถึงนะ
แต่ถ้าไหว้หนีสุดขอบทะเลตรงไหนก็ไม่รู้ไง
ตัดสินใจเดินขึ้นฝั่งกันแล้วกันครับ

คุณตำรวจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเดินไหวครับ

เสร็จปั๊บมอบตัวคดีนี้
ก็ไม่ได้ร้ายแรงมากก็เปรียบเทียบปรับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวส่งโรงพัก
เบื้องต้นเดี๋ยวลองขึ้นภาพที่ล้อมวงเยอะหน่อยสิฮะ

นี่ดูนะคุณนับดูกี่คน

กว่าคนใช่ไหมฮะตัดภาพไปท้ายกระบะ

ท้ายกระบะเนี่ยดูฮะเหงาเลย

คนครับจับได้สามฮะ
ที่เหลือคือโอ้โหโกยแนบเลย
ของกลางเป็นก็อุปกรณ์เล่นพนันไฮโล
แล้วก็เงินสดหลักฐานต่างนะครับ
เขาก็สารภาพว่าคือที่มาล้อมวงเล่นไฮโลกันเนี่ย
เอาจริงนะไม่ได้กะว่าเอาตังค์หรอก

คุณตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องอธิบาย

ไปสพเมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายเปรียบเทียบปรับนะครับ

คือสนุกได้แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตและความเหมาะสม

แหมเดินลงน้ำถืออะไรก็ไปแล้วก็ไม่รู้